เรื่องของความเชื่อยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
มีเจ้าของร้านอาหารท่านหนึ่ง
เขานำเครื่องรางของขลังมาตั้งไว้หน้าร้าน

แต่บอกเลยว่าตั้งแบบนี้เลยเหรอ
พาไปร้านนี้ลงใต้ไปก่อนนะคะ
ไปที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ

นี่คือเครื่องรางของขลังประหลัดขิก
ท่านประหลัดอยู่ ประหลัดใหญ่ด้วยตั้งอยู่
ตรงานหน้าร้านขนาดไม่ธรรมดา
สูงประมาณหนึ่งเมตร

ใหญ่ใหญ่มากจริง

แขกไปใครมานักท่องเที่ยวอะไรก็ต้องก็ต้องดูอะเอา

แล้วก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยแล้วกัน
คือประหลัดขิกอันนี้ค่ะมันมีที่มาที่ไปด้วยนะคุณผู้ชม
ทีมงานตลอดข่าวของเราไปสอบถาม
คุณสุรเชษศรีอุฤทธิ์นะคะเป็นเจ้าของร้านนี้
พี่แกก็ล่าว่าว เล่าว่า เล่าว่า
เมื่อช่วงมรสุมที่ผ่านมาทะเลเกิดคลื่นสูงลมพัดแรงเลยค่ะ
แล้วก็ได้พัดเอาประหลัดขิกอันนี้คุณ
ประหลัดขิกมาเกยตื้นอยู่หน้าหาด
ฮะ ประหลัดขิกเกยตื้น เฮ้ยจริง จริงดิ เขาคือผมเอางี้
ผมเคยได้ยินแต่วานเกยตื้น อันนี้ ประหลัดขิกเกยตื้น
ไหนขอสักท่อนหนึ่ง
ประหลัดขิกเกยตื้นโอ้ยถ้าไปถามชาวประมง
ก็คงงงและไม่เข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจ
คุณพี่สุรเชษบอกตอนนั้นแกไปเดินเล่นพอดี
เป็นจังหวะดีแกไปเห็นก็เลยเก็บมาแหละแล้วก็
ไปวางไว้หน้าร้านซึ่งก็คาดการณ์ว่าประหลัดขีกอันนี้นะคะน่าจะถูกพัดมาจากหาดถ้ำพระนางที่อ่าวไร่เลเพราะว่าตรงนั้นชาวบ้านเขาจะนิยมนำประหลัดขีก
แก้บนกันเป็นจำนวนมากก็มีความเป็นไปได้ จากนั้นทีมงานของเราก็แอบกระซิบ
ถามพี่สุรเชษฐ์บอกว่าพี่พี่หลังจากพี่เก็บประหลัดขิก
มาไว้หน้าร้านแล้วเป็นไงโอ้ยขายดีไหม โอ้ย ไม่ได้ยิน

ก็เขากระซิบไงก็ต้องกระซิบเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
พี่แกบอกอย่างนี้ว่าก่อนหน้าโควิดและรอกใหม่นี้นะคะ
ถือว่าขายดีเลยทีเดียวแต่พอโควิดระลอกนี้มาปั๊บเนี่ย
นักท่องเที่ยวก็เก็บเนื้อเก็บตัวแหละ
ก็โดนหมดทุกอย่าง ก็ระแวดระวังตัวกันมากขึ้นอันนี้เขาเข้าใจได้
แต่ก็หวังว่าถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายขึ้น
ประหลัดขิกอันนี้น่าจะช่วยเรียกลูกค้ากลับมาได้นะ
เอ้าก็หวังว่าทุกคนนะจะได้เจอกับเรื่องราวดีในอนาคตภายภาคหน้า
แต่ในตอนนี้เราต้องร่วมมือกันอดทนไปด้วยกันจริง
แล้วก็ให้กำลังใจกันแบบนี้นะครับ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะขายออนไลน์หรือขายช่องทางอื่นกันไป